ก่อนอื่นไปดูที่เรื่องของสะเทือนใจคนรักสัตว์กันก่อนมีชาวบ้านเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้
หนุ่มใหญ่คนหนึ่งตีหมาจนร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดอย่างน่าเวทนาทีเดียวเอาไปชมคลิปเลยครับ
ไม่น่าเชื่อว่าโอ้โหจะโหดร้ายได้ขนาดนี้นะครับแล้วคุณผู้ชมฟังเสียงหมาดิ มันร้องด้วยความแบบ เหมือนอ้อนวอนเหมือนเจ็บปวดโหยหวนแบบทรมานมากแต่ชายคนนี้ก็ไม่ยอมหยุดตีนะฮะชาว
บ้านเขาแอบถ่ายคลิปเขาก็วิจารณ์ไปด้วยเพราะว่าคืออยากจะออกไปช่วยหมาแต่ว่ามีคนห้ามเพราะว่าต้องการจะถ่ายคลิปเป็นหลักฐานเอาไว้ก่อน
เพราะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านที่บ้านโคกผักหอมอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานี
ผู้ชายคนนี้นะฮะเขามีชื่อเขาเขาชื่อว่าพ่อศักดิ์ใหญ่ครับชอบกินเหล้าจนเมามีอาการเหมือนคนสติไม่ดี
ส่วนหมาที่ถูกตีก็เป็นหมาเขาแหละชื่อว่าเจ้าหน้าครับเป็นหมาจรจัดที่ผู้ชายคนนี้เก็บไปเลี้ยงเอาไว้นะครับ
พอคลิปนี้ถูกแชร์ไปไม่นานทางกลุ่ม Watchdog Thailand องค์กรเอกชนที่ดูแลเรื่องของสวัสดิภาพสัตว์ประสานปศุสัตว์จังหวัดแล้วก็ตำรวจท้องที่ไปช่วยเหลือ
แล้วก็ไปเจอ ไปเจอเจ้านาคเจ้าหมาตัวนี้ถูกล่ามโซ่เอาไว้นะแต่ก็ไม่เจออาการเจ็บปวดที่ร้ายแรงนอกจากเรื่องของบาดแผลภายนอก

พฤติกรรมชอบดื่มเหล้าจนเมาใช้ความรุนแรงมากมายเหลือเกินนะฮะ
ทางกลุ่มวอสด็อกเองก็เดี๋ยวจะไปพูดคุยกับพ่อแม่ของผู้ก่อเหตุ
แล้วก็จะขอรับเจ้านาคไปดูแลเองต่อไป
เพราะว่าถ้าเกิดให้อยู่กับผู้ชายคนนี้ไม่น่ารอดแน่นอน
นะครับเป็นภาพที่ อย่างนี้ถ้าเจ้านาคกัดเนี่ย จะเป็นอะไรไหมเนี่ย

เราแบบไม่อยากเห็นคลิปนี้เลยนะฮะ